ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณธิตภาษิริพิพัฒน์ก็เลยลงพื้นที่
รถตู้คันนี้เป็นหนึ่งในจำนวนรถตู้กว่า หนึ่งพัน คัน
เพื่อตรวจจับความเร็วป้องกันอุบัติเหตุ

ซึ่งระบบนี้จะมีกล้องวงจรปิดติดอยู่ภายในรถ
เพื่อบันทึกภาพพฤติกรรมพนักงานขับรถ

ส่งข้อมูลไปยังผู้ประกอบการเดินรถตู้

เพื่อรายงานว่ารถตู้คันไหนมีพฤติกรรมการขับขี่ที่ผิดปกติบ้าง
พนักงานขับรถตู้บขสเส้นทางกรุงเทพระยอง
ส่งผลต่อพฤติกรรมการขับขี่โดยตรง

และช่วยให้ประวัติการขับขี่ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยแม้แต่ครั้งเดียว

โดยข้อมูลที่ส่งมาจะแจ้งพิกัดที่รถอยู่ในปัจจุบัน

หากพบว่ามีความผิดปกติก็จะส่งเรื่องไปยังกองตรวจการ
ศูนย์ประวัติ เพื่อทำหน้าที่พิจารณาโทษกับผู้กระทำความผิดนั้นๆ ส่วนภาพจากกล้องวงจรปิดภายในรถ
จะถูกเชื่อมมายังกรมการขนส่งทางบกภายในปีหน้า
แต่หากมีเหตุจำเป็นกรมการขนส่งทางบก
สามารถขอภาพนี้มาใช้ตรวจสอบได้ทีหลัง

ขนส่งจำกัด หรือบขส.
สามารถลดจำนวนอุบัติเหตุได้มากกว่าครึ่ง

ปีหนึ่งอุบัติเหตุต้องไม่เกินกว่า สิบเก้า ครั้งที่เป็นเหตุที่รุนแรง
ใช่ไหมแล้วเราก็ไม่เคยถึงถึงจุดนั้นเลย
เป็นประโยชน์กับประชาชนจริงๆ
เป็นประโยชน์ทั้งผู้ประกอบการด้วย
เขาสามารถควบคุมกำกับดูแลพนักงานประจำรถได้
ถูกไหมครับอันนี้ ในส่วนของบขสเอง
ตามที่รัฐบาลเตรียมออกมาตรการบังคับใช้ภายในเดือนมีนาคมนี้
เจ้าของรถจะมีค่าใช้จ่ายตั้งแต่ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อคัน
และต้องติดตั้งกับผู้จำหน่ายที่ได้รับการรับรอง

ซึ่งส่วนนี้ถือเป็นภาระอย่างหนึ่งที่ผู้ประกอบการคาดหวังว่า
ภาครัฐจะมีมาตรการช่วยเหลือออกมาด้วย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน